เหมือนกับฝาแฝดบ้านนี้เลยค่ะลูกของพี่บีมกับพี่ออยคุณผู้ชม
น้องทีน้องพีโอ้โหตอนนี้นะกลายเป็นขวัญใจของพี่ป้านาอา
และตอนนี้ก็ขึ้นแท่นพรีเซนเตอร์คนใหม่ล่าสุดของสินค้าตัวใหม่ด้วยคุณผู้ชม
ซึ่งสินค้าชิ้นนี้เนี่ยถือว่าเป็นพรีเซนเตอร์ตัวที่สี่ของน้องทีน้องพี

ใช่ค่ะเรียกว่าบ้านไหนก็ต้านความน่ารักของน้องทีน้องพีไม่ไหวจริง
งานนี้ค่ะสองแฝดอาตีน้อยก็ทำงานช่วยคุณพ่อคุณแม่กันอย่างแข็งขันเลย

ใช่ตอนนี้มากรี๊ดลูกแทนค่ะคุณพ่อเนี่ยเมื่อกี้นี้จัดไปสามเพลง
เพลงสุดท้ายค่ะน้องพีน้องพีอดใจไม่ไหวกระโดดขึ้นมาแจมด้วยจ้า
คนดีทูบีเลยนะ นั่นน่ะสิเออยกตามคุณพ่อด้วยทำเอาแฟนคลับยกมือถือขึ้นมาเก็บภาพกันแทบไม่ทันนะคุณ
แต่ลีลาการแดนส์ของน้องทีน้องพีนะจะม่วนชื่นขนาดไหนจะรอดหรือจะร่วง
แล้วที่ว่าครอบครัวพี่บีมพี่ออยเนี่ยเขาเป็นเจ้าพ่อพรีเซนเตอร์คนใหม่เนี่ยจริงหรือเปล่า
รวมไปถึงความพร้อมในการเตรียมคลอดน้องแฝดในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้เป็นยังไง
เดี๋ยวไปฟังทั้งหมดจากครอบครัวนี้กันเลยค่ะ
ก็ระวังก็คือออยจะพยายามไม่ยกของอะไรที่มันหนักอะไรอย่างนี้
อุ้มลูกก็คือแทบจะไม่อุ้มเลยดีกว่าอะไรอย่างนี้
เพราะว่าตอนนี้เขาก็ตัวโตแล้วค่อนข้างหนักแล้วก็ พยายามแบบ
ถ้ามีตรงไหนที่ให้นั่งได้อย่างเงี้ยก็จะนั่งถ้าสมมติว่าไปช้อปปิ้งกับบีมแล้ว
มีที่ให้นั่งพักก็จะนั่งรอเลยอะไรอย่างเงี้ย
ผมจะบอกเขาว่าจริงพอใกล้อะแบบเดือนสองเดือนก่อนหน้านี้ก็แบบ
เราเราจะไม่รับงานแล้วดีไหมแต่คนนี้เขาดื้อครับเพราะว่า
งกไงเอาพูดไปเถอะ
รักนะเคยดูสัมภาษณ์ในโซเชียลของแม่ออยกับพ่อบีมเนี่ย
เนี่ยพี่ทีน้องพีนี่นะบอกไว้เลยว่ามะม้าเนี่ยจะไปรับน้องจากโรงพยาบาลมา
เดี๋ยวพอมะม้ากลับมาถึงบ้านเนี่ยมะม้าจะอุ้มน้องทีน้องพีไม่ได้แล้วนะ

ท้องคุณแม่ทั้งวันทั้งคืนสงสัยจะรอเบบีในท้อง

คลอดออกมาจะประคบประงมแค่ไหนไม่รู้